คุณผู้ชมเคยได้ยินไหมคะว่าปล่อยให้คนโมโหอะไรก็ได้แต่อย่าให้โมโหหิว
เขาบอกว่าคนโมโหหิวเนี่ยโมโหร้ายที่สุด
มีผู้ชายสองคนเป็นเพื่อนกันนะคะทำงานด้วยกันเป็นคนงานเผาถ่าน
เพื่อนคนแรกหิวข้าวมากทำงานมาเหนื่อยหิวจังเลย
เพื่อนอีกคนกำลังเตรียมหั่นเนื้อกำลังทำกับข้าวให้อยู่เลย
ไอ้คนนี้หิวจนทนไม่ไหวเดินไปตบกระโหลกเพื่อนทีนึง
โอ้โหแล้วตอนที่ผู้สื่อข่าวเราลงพื้นที่ไปดูนะ
ตำรวจสภทุ่งสงค่ะได้รับแจ้งเหตุว่ามีคนถูกแทงอยู่ที่อำเภอทุ่งสงจังหวัดนครศรีธรรมราชนะคะ
จุดเกิดเหตุเนี่ยเป็นลานเผาถ่านค่ะ
ผู้ตายคือนายกิติศักดิ์สิริศักดิ์วัฒนาหรือว่านายเขียดอายุสี่สิบเอ็ดปี
สภาพอย่างที่เห็นนะคะสวมสำกางเกงแต่ว่าไม่ได้สวมเสื้อค่ะ
ถูกแทงเข้าที่หน้าอกหนึ่งแผลกว้างห้าเซนติเมตรลึกเจ็ดเซนติเมตร
เมืองต้นกู้ภัยนำร่างส่งชนะสูตรแล้วนะคะ
เราส่งคุณวิรยุทธ์ปรานีผู้สื่อข่าวไทยรัฐลงพื้นที่ไปตรวจสอบค่ะ
ลักษณะบ้านที่เกิดเหตุเป็นแบบนี้ค่ะเป็นบ้านปูนชั้นเดียว
หน้าบ้านเนี่ยยังมีจานข้าวแตกกระจายอยู่กับพื้นลักษณะคล้ายๆร่องรอยการต่อสู้
จุดที่ในเขียดนอนเสียชีวิตเนี่ยนะคะอยู่กลางลานเผาถ่านห่างจากบ้านที่เกิดเหตุประมาณสามสิบเมตร
ได้คุยกับคุณจารุวัฒน์นะคะคนในพื้นที่เขาบอกว่า
เผาถ่านตรงนี้เป็นของพี่ชายเขาเองเขาเช่าพื้นที่จากชาวบ้านมาทำเป็นลานเผาถ่าน
จ้างคนงานมาสองคนคือนายชนะพลหรือในหมีในหมีเนี่ยคือคนแทง
ส่วนในเขียดเนี่ยคือคนตายจริงตอนแรกจ้างชนะพลมาก่อน
ชนะพลเนี่ยเป็นคนเร่ร่อนอยู่แถวนั้นพี่ชายก็เลยจ้างมาทำงาน
ก็ทำงานเป็นคนงานเผาถ่านได้เกือบปีแล้วค่ะส่วนนายเขียดเนี่ย
นายชนะพลไปชวนมาทำงานด้วยกันนะแล้วเพิ่งชวนมาทำงานด้วยกันแค่สิบวันเอง
มาทำงานด้วยกันได้สิบวันแล้วก็นอนด้วยกันที่บ้านปูนหลังนี้แหละ
ตอนเกิดเหตุคุณจารุวัฒน์บอกผมไม่รู้จริงว่าเขาทะเลาะอะไรกันถึงได้แทงกันเอง
ทั้งที่จริงแล้วสนิทกันมาก
ทะเลาะกันเรื่องเรื่องกับข้าวอะไรประมาณนี้แหละ มีการเครื่องจานใส่กันด้วย ครับนั่น ก็ตามที่ว่าหลักฐานที่เห็น อืม เขาทะเลาะกัน มีชาวบ้านได้ยินเสียงใช่ไหม ครับผม ครับได้ยินเสียงแต่ว่าเรื่องอย่างอื่นเขาไม่ได้ยิน เพราะว่าคนแถวนี้คือว่าหลังจากทุ่มแล้วก็บ้านใครบ้านมัน อืมทีมข่าวเราได้ภาพจากกล้องวงจรปิดนะคะ
ในช่วงตรงจุดเกิดเหตุนะคะจะเห็นว่าในเขียด
นี่คุณผู้ชมมันจะมืดหน่อยนะแต่เราทำลูกศรไว้ให้

สักพักหนึ่งสองทุ่มครึ่ง

แล้วก็เดินออกมาสักพักนึงจะมีเสียงเครื่องจานลงพื้นด้วยนะคะ
จนกระทั่งสองทุ่มสามสิบนาทีเมื่อกี้ที่ในเขียดเดินออกมานั่นน่ะ

ที่เห็นเดินท่อมออกมานี่โดนแทงไปแล้วนะคะ
มาขอความช่วยเหลือค่ะแต่สุดท้ายก็ล้มฟุบลงกลางลานเผาถ่านเสียชีวิต
ไป
เบื้องต้นศพของนายเขียดวันนี้ญาติตั้งบำเพ็ญกุศลที่วัดสหกรนิคมเขาขาวในอำเภอทุ่งสงนะคะ
เราได้คุยกับแม่ในเขียดแม่คนตายอะค่ะ
แม่บอกว่าลูกแม่เพิ่งไปทำงานเผาถ่านได้สิบวันเอง
ชนะพลมาชวนแล้วก็มารับไปทำงาน
ผู้สื่อข่าวก็ถามตรงว่าแม่ติดใจไหม

ปกติเราจะได้ยินว่าลูกฉันเป็นคนดีใช่ไหม
แม่คนนี้บอกว่าแม่ไม่ติดใจ
เพราะที่ผ่านมาลูกแม่ก็ไม่ได้เป็นคนดี
ติดทั้งเหล้าติดทั้งยาชอบมาขอเงินแม่
พอไม่ได้ก็อารวาสทำลายข้าวของ
พ่อกับแม่ก็ทุกข์ใจมาโดยตลอด
ก็เหมือนกับว่า เหมือนเขาขอเงินขออะไรแต่เขาไม่ค่อยได้

เพราะนั้นเนี่ย
ขอเงินจากคุณแม่เนี่ยนะ เขาก็จะหงุดหงิด ค่ะ

ถึงขั้นต้องทุบตีแม่เลย
ไม่เคยไม่เคยไม่เคยทุบตีนั้น

ทุบทำลายข้าวของที่บ้านนั้นมี
แต่เขากับแม่เขาไม่เคยทุบตีนั้น

มามอบตัวกับตำรวจสพทุ่งสงศ์นะคะ

ผมกำลังหั่นเนื้อเตรียมทำกับข้าวแล้วเขีย
มันโมโหหิวก็เดินมาหาเรื่องด้วยการตบหัวผมไปครั้งหนึ่งหลังจากนั้นมันหันไปหยิบจานข้าวแล้วตักข้าวในหม้อไอ้นี่ก็เข้าใจว่าเออคงไปตักข้าวมารอกินเปล่าตักข้าวมาเต็มจานแล้วเขวี้ยงใส่ผม หลังจากนั้นไม่พอบุกเข้ามาพยายามที่จะทำร้ายด้วยผมก็เลยเอามีดแทงไปกลางอกหนึ่งครั้ง
แล้วในเขตก็เดินอ้อมไปหลังบ้านขอความช่วยเหลือจากคนงานบ้านข้าง
แล้วก็ล้มลงตาย ก็ ไม่รู้ท้องอะไรผมมันเต้นกันทีเดียวแต่ทีหลังๆมันมันมัดมันฟาดผม อ๋อซึ่งเรื่องจริงเราเราคนจริงเรื่องแล้ว แต่เรื่องนั้นมันต้องการแต่อย่างเดียว โอเคโอเค เบื้องต้นยังไงตำรวจก็
ต้องแจ้งข้อกล่าวหานายชนะพลฆ่าผู้อื่นโดยเจต